โดยผู้เข้าแข่งขันมีสิทธิ์ใช้ตัวช่วยสามในหกแผ่นป้ายตลอดการแข่งขัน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

ร้องผิดได้หนึ่งคำเปลี่ยนเพลงเพลงเก่งของคุณและข้ามเพลงนี้ไปเลย
ร้องได้ให้ล้าน

สวัสดีค่ะคุณป๋า
ครับคุณผู้ชม กลับมา

ทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์นะครับ
วันหยุดแบบนี้นะครับล้อมวงกันเข้ามาเลยนะครับ
เปิดมาไทยรัฐทีวีช่อง๓๒แห่งนี้
พบกับความสนุกสนานที่มีสาระนะครับ
ในรายการร้องได้ให้ล้านลูกทุ่ง

ทำไมเราต้องสู้ครับ
โอ้โหคุณป่าถ้าไม่สู้เราก็แพ้

พลังเราที่มีอยู่เราก็ไม่ได้ใช้
ต้องสู้ชีวิตเพราะว่าชีวิตของคนเรานั้นไม่ว่าจะยากดีมีจนครับ
เชื่อเลยว่าไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบมีปัญหากันทุกคนมีมรสุมมีอะไรกันแน่นอน
เราต้องสู้มันฝ่าฟันมันเพราะว่าเราเกิดมาแล้วเนี่ย
เราจะต้องสู้ไปจนกว่าเราจะหมดลมหายใจ
ใช่วันนี้ก็มีอีกหนึ่งคนที่พร้อมที่จะมาสู้แล้ว
คนนี้ก็มีกำลังใจในการต่อสู้ดีเหลือเกิน
เราต้องไปดูภาพชีวิตของเขากันก่อนค่ะ
ว่าเกิดอะไรขึ้นกับชีวิตของเขาบ้างค่ะ
ชื่อสุพนัทนามสกุลหมวกศรีปาน
ชื่อเล่นชื่อก๊อฟอายุ ยี่สิบสอง ปี จังหวัดชลบุรีครับ

มีผมมีพี่ชายมีพ่อแล้วก็มีแม่
ตั้งแต่ผมจำความได้นะครับ
พ่อแม่ของผมเนี่ยก็ทะเลาะเบาะแว้งกันมาโดยตลอด

เพราะว่าพ่อแม่ของผมเนี่ยทำการเกษตรเลี้ยงกุ้งครับ
มีช่วงที่ได้กำไรก็เลยเหมือนหาที่ทำนาเพิ่ม

ด้วยการลงทุนไปจำนวนมากครับ
ทำให้หนี้สินก็เยอะตามที่ลงทุนไปด้วยครับ
เขาก็เลยมีการทะเลาะเบาะแว้งกันเป็นประจำ
สุดท้ายที่สุดแล้วเนี่ยเขาก็แยกทางกัน

พอมาหลังก็เศรษฐกิจก็ฝืดเคืองครับ
ไปกู้หนี้ยืมสินเข้ามาประมาณสองแสนนะครับกู้กสกสนะครับ
พอเงินเริ่มขาดแคลนก็เริ่มทะเลาะกันครับ

ก๊อฟก็ร้องไห้ครับผมก็สมเพศลูก
เห็นพ่อแม่คนอื่นเขาอยู่กันดีครับ
นี่พ่อแม่มาทะเลาะกันต้องแตกแยกนะครับ

ก็อยากขอโทษลูกว่าเออ พ่อก็ไม่อยากจะเลิกกับแม่
เนาะ ทีนี้มีเหตุจำเป็นนะเนาะพ่อก็ต้องเลิก
ตอนที่แม่ตัดสินใจหย่ากับพ่อก๊อฟก็คือ
แม่บอกเขาว่าหนี้สินที่มีอยู่แม่จะใช้เอง
ที่เป็นอยู่ตอนแรกอะสองแสนฝ่า

หนี้เพิ่มมาประมาณ
หกแสน
พอวันไหนที่เขารู้สึกเครียดถึงนึกถึงเรื่องหนี้สินนะครับ
เขาก็จะเศร้าไปเลยทั้งวันโดยแบบไม่เปิดร้านทำผม
เพราะว่าเขาไม่มีอารมณ์ที่จะทำผม
พอเครียดเนี่ยปัญหาสุขภาพก็จะรุมเร้ามากขึ้น
อะไรอย่างเงี้ยครับ เป็นโรคไทรอยด์กินยามาประมาณเกือบเกือบสามปี
ตอนนี้ก็หยุดยาแล้วก็มีไขมันในเลือด
ความดันเป็นบางช่วง บางช่วงที่เครียดที่เครียดมากแล้วก็พอเครียดแล้วแม่จะแน่นหน้าอกแล้วสมองก็จะเริ่ม คิดอะไรไม่ค่อยไม่แล่นอะ

หนี้ทั้งหมดแล้วก็ค่าใช้จ่ายทั้งหมดตอนนี้ครับ
คือก๊อฟจะ รับผิดชอบเอง

พยายามทำงานหารายได้เสริม

ที่จะหาเงินมาจุนเจือครอบครัวครับ
ความลำบากที่ผมได้เจอตั้งแต่เด็กจนถึงโตครับ
ผมรู้สึกว่ายิ่งคนเราเจอความลำบากมากเท่าไหร่
มันสามารถทำให้เราแกร่งมากขึ้นเท่านั้นครับ

และด้วยความพยายามที่ผมมี
ผมตั้งใจในการศึกษาเล่าเรียนเพื่ออนาคตที่ดีครับ
จนผมจบการศึกษาจากมหาวิทยาลัยศิลปากรครับ

ผมตั้งใจเรียนเพื่อที่จะนำเกียรตินิยมตรงนี้
มาเป็นความภาคภูมิใจให้กับพ่อกับแม่ครับ
ผมอยากได้เงินไปใช้หนี้ให้กับแม่ครับ
เพราะว่าทุกครั้งที่แม่ผมอยู่คนเดียว

ผมก็จะเห็นแม่ผมเศร้าแล้วก็ร้องไห้เสมอมา
ผมรู้สึกว่าถ้าผมใช้หนี้
หรือหาเงินมาปลดหนี้ให้แม่ได้เร็วเท่าไหร่
แม่ก็จะมีความสุขแล้วก็หายเครียดครับ
ความฝันของผมก็คืออยากจะเห็นแม่มีรอยยิ้มได้อีกสักครั้งครับ

มาพบกับตัวเป็นของเขาเลยนะครับ
น้องก๊อฟนะครับบัณฑิตเกียรตินิยมขอวิ่งชน

ร้องได้ให้ล้าน สวัสดีครับสวัสดีครับน้องก๊อฟ สวัสดีค่ะ ร้องได้ให้ล้าน อ่า อ่านะครับ นานๆก็จะมี ชายหนุ่มนะฮะมาทำให้คุณเป๊กกี้แกกระชุ่มกระชวยขึ้นบ้าง
นอกจากกระชุ่มกระชวยแล้วน่าจะเป็นเคสที่ต้องปวดคอพอสมควรเลยนะฮะ

ก็เรียกว่าตามเกณฑ์เป๊ะเลย ยี่สิบสองปีจบปริญญาตรี

เรียนสาขาธุรกิจโรงแรมและที่พักครับ
เรียนการบริหารทั้งหมดเลยขององค์กรภายในโรงแรมครับ
ย้อนอดีตไปอย่างที่เล่าให้เราฟังมานะครับ
ก็คุณก๊อฟนี่ตอนนี้อยู่กับคุณแม่

คุณพ่อกับคุณแม่เนี่ยแยกทางกันกี่ปีแล้วครับ
ร่วมๆสิบปีแล้วครับตั้งแต่ก๊อฟอยู่มต้นครับ
รวมสิบปีก็ตอนนั้นก็สิบกว่าขวบ

มันเป็นสายฟ้าฟาดในชีวิตเราเลยไหม

ปัญหาต่างก็ทำให้เรารู้ว่า จุดจบเป็นยังไงเรารู้แต่ว่าจริงๆใจก็ยังทำใจไม่ได้
แต่ว่าก็ต้องยอมรับในสิ่งที่เกิดขึ้นครับ
ทีนี้เหมือนฟ้าถล่มดินทลายไหมคะ
ใช่ครับคืออธิบายความรู้สึกตรงนั้นไม่ถูก
แต่ถ้าเปรียบเหมือนใจที่อยู่ตรงหน้าอกข้างซ้ายเนี่ย

ใช่เพราะว่าเหมือนเราเราเคยมีความสุข ครับ
แล้วก็คือทำการเกษตรแล้วก็มีปัญหาหนี้สินเข้ามามากขึ้นเรื่อย
เขาเข้ากันไม่ได้ด้วยในบางครั้ง
แล้วก็สิ่งที่กระทบเข้ามาก็จะเป็นเรื่องเงินหนี้สินที่เกิดขึ้นด้วยครับ
ทีนี้เห็นบอกว่ามีการขอร้องเกิดขึ้น
ระหว่างกอล์ฟกับคุณพ่อคุณแม่

คำว่าหย่าในในทะเบียนประวัติของของเขานะครับ

หลังจากนั้นก็เราก็เราก็จะพอทราบว่า
สุดท้ายเนี่ยจะเป็นยังไงแต่ว่าด้วยความเป็นลูกอะครับ

อยากให้ใบทะเบียนสมรสยังอยู่
เราไม่อยากให้คำว่าหย่าอยู่ใน
อยากให้แตกเป็นเสี่ยงนั่นเอง
สุดท้ายก็คือทั้งสองท่านก็ตกลงหย่ากัน
แต่ว่าในจุดนั้นเราก็เริ่มโตมากขึ้นเราเข้าใจแล้วครับว่า
ในเมื่อทั้งสองท่านเนี่ยคือเหมือนไปกันไม่ได้อยู่ด้วยกันไม่ได้
ก็ ใบทะเบียนประวัติหรือใบสมรสเนี่ยก็ไม่มีความหมายแล้ว

แล้วก็มีช่วงหนึ่งที่ก๊อฟต้องย้ายไปอยู่กับคุณพ่อ

คือส่วนมากก็จะอยู่กับพ่อแต่ว่าเสาร์อาทิตย์เนี่ยจะไปหาแม่

แต่ว่าก็เราก็จะทราบครับว่าเขาเคยมีลูกอยู่ด้วยกันตลอดอะไรอย่างนี้
แต่ว่าพอเรามาอยู่กับพ่อเป็นส่วนมากเนี่ยเขาก็จะมีอาการเครียดบ้าง
เพราะว่าหนี้สินเนี่ยก็จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆครับ
คุณแม่เป็นคนแบกรับหนี้ไว้ทั้งหมด

คุณแม่ก็เลยตกอยู่ในภาวะความเครียด

เพื่อที่จะให้เขามีที่พึ่งครับ คือเขาร้องไห้ยังไงเขาเครียดยังไงเนี่ยคือเราต้องยิ้มสู้บอกแม่ไม่ต้องกลัวมีก๊อฟก๊อฟมีเงิน
ให้เขาให้เขาหายจากอาการเครียดตรงนั้น

และวันนี้คุณแม่มาด้วย

คุณแม่ก็นั่งเชียร์อยู่ทางด้านล่างนี้นะฮะ

คุณแม่กุ้งนางเป็นไงครับลูกคนนี้คุณแม่
เป็นลูกที่มีความรับผิดชอบมากเลยค่ะ
เป็นความหวังของแม่ตั้งแต่เล็กมา
เขาจะเป็นแบบนี้ความคิดก็จะเป็นผู้ใหญ่

แล้วก็เสียใจด้วยเป็นห่วงลูกด้วยคุณแม่มีอาการยังไงมั่ง?
ร้องไห้แทบทุกวันความเหงาความ

ที่ที่มันหาไม่ทันหาไม่

กินข้าวคนเดียวเดินขึ้นบันไดเนี่ย

ชีวิตจริงเลยที่เจอมาอย่างหนัก
หลังจากเลิกกันคุณแม่มีหนี้สินทั้งหมดเท่าไหร่คะ

แล้วพอส่งลูกเรียนพอไม่พอก็ยืมไม่พอก็กู้ทบไปเรื่อย
ดอกบ้างอะไรบ้าง เท่าไหร่คะคุณแม่ตอนนี้?

ก็ถึงเวลาที่เราจะต้องแสดงความกระตันอยู่
ตอบแทนพระคุณของคุณพ่อคุณแม่ที่เลี้ยงเรามานะ
เราอยากทำอะไรให้เขาบ้าง
คือตอนนี้ก็ทำงานทุกอย่างครับที่ที่สามารถทำได้
เพื่อที่จะตัดต้นของของเงินหนี้ครับ

หนี้ทั้งหมดเนี่ยคือแม่ไม่ต้องเครียดแล้ว เดี๋ยวก๊อฟจัดการเอง
ใช่เดี๋ยวก๊อฟจัดการเองตรงนี้ฟังดูแหมมันหล่อมันเท่เหลือเกิน
เดือนหนึ่งเรามีรายได้เท่าไหร่ เดือนหนึ่งก็จะมีประมาณเกือบเกือบหมื่นครับ
ดอกของของหนี้ครับก็จะตัดปีหนึ่งตัดหนึ่งครั้งครับ
ประมาณหมื่นห้าประมาณนั้นครับ
ก็คือว่าเอาภาระของแม่มา
ทำเพื่อแม่แม่เองก็เป็นทุกข์

สองคนคือมีปัญหาโยงกันอยู่ตอนนี้นะคะ
มีปัญหาแต่ทำไมถึงยังเรียนได้เกียรตินิยมอันดับสอง
มีคนเคยพูดครับว่า
ผมกับพี่ชายเนี่ยต้องติดยา

เรียนไม่จบ แต่ว่า เรารู้สึกว่าคำตรงนั้นเนี่ย
เราจะไม่ให้เกิดขึ้นแน่นอนเราจะทำไงก็ได้ให้ครอบครัวแล้วก็ตระกูลเนี่ยภูมิใจ
อันดับแรกพี่จบแล้วครับปวส แต่ก๊อฟเนี่ยเพิ่งเพิ่งใกล้จะจบม หก
เราก็รู้สึกว่า ถ้าเราเรียนเรียนสูงเนี่ยรายได้จะจะมากขึ้น แน่นอน อืม
หนี้ที่มีหลายแสนเนี่ยมันก็จะหมดไวขึ้น
ถ้าผมเรียนจบในในระดับชั้นที่สูง

ทำไมไม่ไปเที่ยวทำไมต้องประหยัด
ทำไมต้องอ่านหนังสือทำไมต้องขยัน
แต่ด้วยความลำบากที่ที่ก๊อฟเคยเจอครับ
ทำให้ทุกครั้งที่เข้าห้องเรียนหรือว่าทุกครั้งที่จะสอบ
ทำให้เราพยายามเหมือนคนเคยจมน้ำอะครับ

ให้ตัวเองว่ายน้ำเพื่อที่ไม่ให้จมอีก

เขาจะทำเกียรตินิยมเพื่อเป็นของขวัญให้แม่

ไม่จำเป็นต้องเป็นเด็กที่มีปัญหาทุกคน

ก็ไม่ได้มีชีวิตสวยหรู
ก็คือหลังจากที่เลิกลาจากคุณแม่ไปเนี่ย
ก็ไปอยู่ทางฉะเชิงเทราบ้านย่าครับ

ประสบอุบัติเหตุไปโดนระเบิดงานแต่งนะครับที่เขาจุดเป็นระเบิดปิงปอง
มีคนเมาเขาก็เลยโยนเข้าใน ฝูงคน ขันหมากครับก็เลยโดนพ่อเป็นคนโดน ก็คือนิ้วเนี่ยนิ้วนิ้วนิ้วขาดไปเลยครับ อ๋อเห รออืมเป็นไง

เขาก็เลยไม่ได้ทำงาน
ก็คืออยู่บ้านเลี้ยงหลานให้กับอาครับ นะชีวิตคนเรา ไม่แน่ไม่นอน ครับ
อยากจะบอกกับคุณแม่บ้างครับ อยากจะบอกกับแม่ว่าวันนี้ก๊อฟได้มายืนในรายการร้องได้ให้ล้าน

หากโอกาสเข้าข้างเราเราจะได้นำเงินที่ได้เนี่ยไป ตัดหนี้ให้น้อยลง
ไปตัดดอกจะห้าหมื่นจะแสนจะอะไรขอให้มันได้ตัด
ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ หนี้มันถึงจะได้ลดลง ไม่งั้นมันก็อยู่เท่าเดิม ต่อดอกไปเรื่อยๆต่อดอกไปเรื่อยๆอย่างนี้

แม่อยากจะบอกก๊อฟว่าแม่ภูมิใจในตัวก๊อฟมาก
แม่รักเขามากที่
เป็นกำลังใจให้แม่เป็นให้แม่อยู่มาได้ถึงทุกวันนี้

แม่จะไม่ปล่อยให้ก๊อฟสู้คนเดียว

ทางเดียวที่จะทำให้หนี้ศูนย์ไม่ได้ก็คือต้องมีเงินก้อนไปตัดหนี้ เรามีให้ก๊อฟ หนึ่งล้านบาท ครับผม
นะครับก๊อฟอยากได้เงินทุนจากรายการของเราเอาไปสู้ชีวิต เท่าไหร่ครับ
ก๊อฟต้องการเงินจำนวนห้าแสนบาทไปตัดหนี้ครับผม ห้าแสนบาท
ห้าแสนบาทนะครับสำหรับรายการของเรา ง่ายครับ
ร้องให้ได้ถูกต้องครบเก้าเพลงนะฮะ
ก็รับไปเลยห้าแสนบาทครับคิดว่าเราจะทำได้ไหม
คิดว่าในเรื่องของจิตใจในเรื่องของความกดดันเนี่ยเราพร้อมไหม
พร้อมครับพร้อมที่จะสู้เพื่อครอบครัวแต่ว่าในการแข่งขันก็
เขาจะคิดไปทีละเพลงให้ผ่านทีละเพลงทีละเพลงครับ
และวันนี้พี่หวังว่าจะได้เห็นรอยยิ้มของคุณแม่บ้างไม่มากก็น้อย

ถ้าพร้อมที่จะสู้แล้วมาเลยครับ
เพลงที่หนึ่งมูลค่าหนึ่งหมื่นบาท
นั่นแน่ ใบหน้ามีรอยยิ้มคุณผู้ชม
ไงครับเคยร้องไหมครับ
เคยร้องครับแต่ก็ไม่บ่อยมาก

ถือว่าเป็นเพลงโปรดไหมหรือว่าธรรมดา
เป็นเพลงโปรดครับ
แต่ว่าในส่วนของศิลปินท่านนี้ก็ไม่ค่อยได้นำมาร้องเท่าไหร่
เพราะว่ารู้สึกว่าร่องเสียงไม่ค่อยเข้า

ถ้าให้เป็นเปอร์เซ็นต์ก็ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ครับ

เพลงนี้เป็นเพลงแรกครับผมไม่มีสิทธิ์จะหยุดต้องร้อง
มีสิทธิ์คือตัวช่วยนะฮะคงทราบดีแล้ว
เรามีตัวช่วยให้สำหรับนักสู้ชีวิตทุกคนนะครับ
ให้คนละหกแผ่นป้ายเลือกไปใช้ได้สามแผ่นป้ายตลอดทั้งการแข่งขัน
จะใช้หรือไม่ใช้ครับ

เพลงนี้ก็อยู่ในรายชื่อที่ซ้อมครับ
แล้วก็คิดว่าน่าจะร้องได้ครับ

เพลงที่หนึ่งมูลค่าหนึ่งหมื่นบาท

เพลง มาครับ

แค่เพียงสมมุติว่าหยุดคบกัน
ใจฉันก็สั่นเหมือนคนเป็นไข้
ถ้าในความจริงสองเรามีอันห่างไกล
ผลลัพธ์ที่เกิดกับใจ ก็คงเหมือนตายจากกัน
ด้วยความรักนั้นก้าวผ่านห้องใจ
อนไหว เผลอใจให้เธอเกินกัน
ขอบคุณเวลา นำพาเราใกล้ชิดกัน
จากเพื่อนเลื่อนเป็นผูกพัน เพียงก้าวห่างกันวันไหว
ขาดเธอไม่ได้ หัวใจขอสารภาพ
กดโทรศัพท์ รับช้าก็ยังน้อยใจ
อยู่ใกล้จนชินไม่อยากได้ยินคำว่าห่างไกล
ขอร้องอย่าทำร้ายใจ ด้วยการหนีไปห่างกัน
ถ้าสิ่งใดนั้นที่ผ่านพ้นมา หนักหนา
จนเธอไร้ความเชื่อมัน
เจ็บจนเหลืออด ก็โกรธได้แต่อย่านาน
เพราะใจที่ทรมานคอยนานจะผ่านสิ้นลม
ลงไปแล้วนะครับสำหรับเพลงแรกของน้องกอล์ฟนะครับไพเราะทีเดียว เสียงดีไหมฮะ โอ้เสียงดีเนาะ โอ้อยากชวนไปออกเทป โอ้ออกเทปเก่าแล้วสมัยนี้ เทปฟันสายไฟ เราเล่นเราเล่นเสียงดีเสียงดีเสียงดี คิดว่าร้องถูกต้องหมดทุกคำไหมครับ คิดว่าถูกหมดทุกคำครับ
เป็นคนที่ควบคุมสติได้ดีทีเดียวนะฮะไม่แสดงการตื่นเต้นอะไรออกมาเลยร้องมาสบายนะฮะเราไปผ่านการฝึกอะไรแบบนี้มาหรือเปล่าหรือว่าเราเราเป็นเป็นคนอย่างนี้เอง ด้วยการเรียนครับใน
คลาสเรียนเนี่ยคือในจำนวนเพื่อนที่เยอะเนี่ย

ที่เพื่อนคุยอย่างนี้มันทำให้เราฝึกสมาธิไปด้วยครับ
แล้วก็หลังจากที่ได้บวชเรียนครับ

ก็ทางธรรมะเนี่ยมันช่วยช่วยได้หลายเรื่องมาก
ก็ได้นั่งสมาธิได้สวดมนต์มาโดยตลอดหลังจากที่บวชครับก็ครับ
คิดว่าสมาธิที่ได้จากการร้องเพลงหรือการควบคุมเนี่ยได้จากการที่เราได้แบบปฏิบัติธรรมด้วยครับ อืม
ตอนนี้เรามาดูกันนะครับตอนนี้ก๊อฟร้องไปแล้ว
ถ้าร้องถูกต้องหมดก็จะผ่านเพลงที่หนึ่งรับหนึ่งหมื่นบาท
พุ่งไปสู่เพลงที่สองต่อกันเลย
มาดูกันเลยครับสำหรับเพลงที่หนึ่งมูลค่าหนึ่งหมื่นบาท
กอล์ฟร้องได้หรือว่าร้องผิดครับ
เพลงที่หนึ่งนะครับมูลค่าหนึ่งหมื่นบาท
ก๊อฟร้อง